ส่วนงานนี้น่าจะเป็นงานยากของตำรวจเลยนะ

ที่บอกว่ามีพ่อค้าทอดมันคนนึงเขาไปเดินออกกำลังกาย

เดี๋ยวจะกลับไปช่วยเมียขายของที่ตลาดแล้ว
ไปเก็บใบกระท่อมสดด้วยมีใบกระท่อมติดตัวอยู่อ่า

ปรากฏว่าเจอคนร้ายบุกมากระหน่ำแทง
เขาก็ต่อสู้ล้มลุกลุกคลานกลิ้งไปตกอยู่ที่คลอง
แล้วสุดท้ายถูกคนร้ายเนี่ยตามไปแทงซ้ำแล้วปาดคอ

ครอบครัวญาติเพื่อนบ้านบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าผู้ชายคนนี้
เป็นคนดีไม่เคยมีเรื่องไม่เคยมีปัญหากับใคร

แล้วจะไปตามยังไงดีหนี้สินเขาก็ไม่ได้มี

แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนสันนิษฐานตรงกันก็คือ
คนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่ค่ะ
เพราะว่าเส้นทางนี้เนี่ยคนนอกเข้ามาไม่ถึง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะประมาณแปดโมงครึ่งค่ะ
สพเมืองตรังและกู้ภัยเนี่ยลงพื้นที่ตรวจสอบหลังได้รับแจ้งเหตุพบศพนอนเสียชีวิตอยู่ในคลองนะคะ
ซึ่งผู้ตายก็คือนายวรเชษเดชพิชัยหรือว่านายเอวัยสี่สิบปีค่ะ
จากการชนะสูตรเบื้องต้นผู้ตายเนี่ยถูกของมีคมปาดเข้าที่คอ ถูกแทงที่ไหปลาร้าด้านขวาสองแผล ที่ขาหนีบแล้วก็ที่ราวนมรวมเป็นทั้งหมดหกแผลด้วยกันนะคะ
วันนี้เราส่งพี่กั้งพัชรวรินลงพื้นที่นะคะเพื่อไปติดตามคดีนี้หน่อยค่ะ
อย่างที่บอกว่าจุดเกิดเหตุมันห่างจากบ้านคนตายแค่ห้าร้อยเมตรนะคะ
คุยกับชาวบ้านในพื้นที่เขาบอกว่า

ตอนที่เจอเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นตอนแปดโมงกว่า
กำลังจูงวัวพร้อมกับลูกชายไปที่คันคลอง
ก็สังเกตเห็นว่าเอ๊ะมันเหมือนมีมือคน
ลักษณะเหมือนกำมือโผล่ขึ้นมาเหนือยอดย่า
ด้วยความที่ไปกับลูกชายไงคะ
ก็ไม่ได้เดินเข้าไปดูเพราะว่าสังหรณ์ใจแล้วแหละ

ก็เลยโทรแจ้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านให้มาดูหน่อย
ก็ปรากฏว่าเป็นอย่างที่คิดนะคะคือศพจริง
นายสมพรคนที่เจอศพยังบอกด้วยนะคะว่า
ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยใครที่จะเข้ามาตรงนี้ได้

แล้วตอนที่เขาไปพบศพเนี่ย
เขาบอกเขาไม่ได้เดินสวนทางกับใครเลย
แล้วก็ไม่ได้เห็นคนต้องสงสัยเลยด้วย
ก็เลยคิดว่าคนก่อเหตุน่าจะเป็นคนในพื้นที่
พอได้ยินแบบนี้ชาวบ้านอยู่ไม่สุขแล้วนะคะ

จุดนั้นเนี่ยค่ะ มันเปลี่ยวมากน้อยแค่ไหนคะ มันไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านนะครับ ไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านแถวบ้านนะเขาไม่เคยมีปัญหากับใครอะที่เขามาอยู่อยู่ขอให้นายจับ
ได้เร็วๆครับนะทำแบบทารุณมาก เราไปต่อที่วัดพระ
พุทธศรีหิงนะคะซึ่งครอบครัวนำร่างของนายเอมาประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ

บอกตอนนี้เนี่ยเป็นห่วงที่สุดก็คือ

เมื่อวานช่วงเกิดเหตุเธอบอกเธอไม่อยู่บ้านคือจริงแล้วกิจวัตรของสองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ย
ตื่นมาประมาณสักตีสี่ตีห้าเนี่ยค่ะก็มาทำทอดมันเตรียมจะเอาไปขายที่ตลาด
ทีนี้ตีห้าครึ่งเธอออกจากบ้านไปก่อน
ส่วนสามีเนี่ยตอนแรกบอกว่าจะของีบแป๊บนึงเดี๋ยวตื่นมาทำทอดมันต่อ
แล้วเขาก็ไปเดินออกกำลังกายไปเอาใบกระท่อมสดที่บ้านญาติ
แล้วก็เดี๋ยวบอกเมียว่าเออเดี๋ยวกลับมาบ้านเนี่ยจะล้างถั่วฝักยาวแล้วจะมาหั่น

ทีนี้จังหวะที่เธอกลับมาบ้านเนี่ยเธอเห็นแล้วล่ะ
ว่ามีคนยืนมุงมุงดูอะไรอยู่ ครับ
แต่ไม่รู้ว่าที่มุงอยู่นั่นน่ะคือสามี
ก็กลับมาถึงบ้านก็ยังงงว่าเอ๊ถั่วฝักยาวล้างแล้วแต่ทำไมยังไม่มีคนหั่น
รองเท้าแตะสามีก็อยู่ที่บ้านเอาแล้วตัวสามีหายไปไหน
แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะสงสัยได้ไม่นาน
ชาวบ้านโทรมาบอกทำใจดีนะ
ตอนกลับบ้านเนี่ยเห็นคนมุงอะไรกันอยู่ไหม

มุงเออยู่นะเอถูกฆ่าแล้วเธอบอกเธอช็อกไปเลยนะคะ สันนิษฐานไหมคะว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนพื้นที่แถวนั้นหรือยังไง ก็น่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่อะค่ะเพราะว่าคนนอกเนี่ยคงไม่เดินไปไปบริเวณนั้นอยู่แล้วก็โหดเหี้ยมเกินไปอะค่ะอืมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเออเนี่ยคนคือพี่เอแบบ
ทำอะไรให้เขาแบบต้องโกรธต้องแค้นถึงขนาดนี้ ทางด้านแม่ของนายเอนะคะแม่ของผู้ตายอะค่ะ
ก็บอกเหมือนกันว่าลูกชายเป็นคนไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรเลย
ชีวิตปกติก็ตื่นเช้าช่วยเมียทำของไปขาย

ครอบครัวก็ไม่ได้มีหนี้สินอะไรด้วย
ตอนเกิดเหตุก็ไม่ได้พกของมีค่าอะไรติดตัวไปเลยค่ะ
เลยไม่รู้จะตีไปประเด็นไหนดีจะชิงทรัพย์ก็ไม่ได้
เพราะว่าอะไรรู้ไหมในเอคนนี้เขาไม่มีแม้แต่โทรศัพท์มือถือนะคุณ

ทรัพย์สินมีค่าก็ไม่มีไม่ได้หล่อตาหล่อใจใครเลย
ไม่ได้มีคู่อริที่ไหนไม่เคยมีเรื่องกับใครอีก

จะเป็นเรื่องหนี้สินไม่มีหนี้สินไปอีก
ตำรวจกุมขมับเลยค่ะว่าเอ๊ะแล้วจะไปประเด็นไหนดีอะ
ทีนี้คุณแม่เล่าว่าก่อนที่ลูกชายจะถูกทำร้ายจนเสียชีวิตเนี่ย
เดินสวนทางกับชาวบ้านที่ออกไปเติมเงินโทรศัพท์มือถือช่วงเจ็ดโมงเช้า
แล้วช่วงแปดโมงกว่านายสมพรก็มาพบศพลูก
กันแค่ชั่วโมงเดียวเองเลยคิดว่าผู้ก่อเหตุอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนหรือเปล่า
แล้วก็น่าจะต้องเป็นคนในพื้นที่แน่
ว่าถ้าคนนอกเขาจะไม่รู้ว่ามีเส้นทางตรงนั้นอยู่
ต้องเป็นคนในพื้นที่แล้วก็รู้ว่าเวลาไหนก็ผ่านเวลาไหนก็ไม่ผ่านอะไรประมาณนี้ค่ะ
ทุกคนก็ยอมรับไม่ได้มันมันเกิดขึ้นได้ยังไง
เพราะว่าเขาเป็นคนแบบถ้าเขาเป็นคนเกเรด่าคนอื่นหรือว่าชกต่อยอะไรกันมาก่อนอะไรประมาณนี้
ก็ได้รู้สาเหตุแต่นี่ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรสักอย่าง
อยากให้เขามามอบตัวค่ะอยากถามว่าเขาทำลูกแม่ทำไม ลูกแม่ปิดอะไร
ตำรวจบอกมืดแปดด้านเหมือนกันนะคะเพราะว่าผู้ตายดูไม่ได้เป็นเป้าหมายหรือว่าดูเป็นคนที่จะถูกปองร้ายอะไรเลยอะค่ะ
แต่ตำรวจก็มองว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนที่รู้จักพื้นที่เป็นอย่างดีเหมือนกันเพราะว่าเส้นทางที่เกิดเหตุมันไม่ใช่เส้นทางสัญจรหลักค่ะ
คิดว่าคนร้ายคงจะตามในเอมาตั้งแต่แรกแล้วล่ะแล้วก็ปรีเข้าไปทำร้ายเกิดการกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน
เพราะว่าร่องรอยของกอย่าเนี่ยมีสภาพย่านี่ล้มเป็นทางลาดลงไปจนถึงตรงจุดพบศพเลยนะคะ
เมืองต้นครอบครัวคิดด้วยซ้ำว่าคนก่อเหตุอาจจะไม่ใช่แค่คนในพื้นที่ธรรมดาอาจจะเป็นคนรู้จักด้วยซ้ำ
ตอนนี้ตำรวจมีการเชิญคนใกล้ชิดมาสอบปากคำแล้วก็ระดมชุดสืบลงพื้นที่ติดตามตัวคนร้ายแล้วนะคะ